พี่บินบรรลือฤทธิ์นะคะพร้อมทีมมูลนิธิร่วมกระตันยู

ที่ตอนแรกตั้งใจจะนำเงินส่วนตัวจำนวนหนึ่งล้านบาท
มอบให้กับชาวบ้านผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม

ทั้งหมด หนึ่งพัน ครอบครัว
ตอนนี้ทีมงานเดินทางถึงจังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะคะ
ขณะที่ยอดบริจาคล่าสุดทะลุหนึ่งร้อยล้าน

ตัดสินใจมอบเงินช่วยเหลือเพิ่มขึ้น
เป็นครอบครัวละ ห้าพัน บาทค่ะ ค่ะ
ซึ่งพี่บินก็ได้กล่าวขอบคุณประชาชนคนไทยทุกคน
ที่ไว้วางใจให้เป็นตัวแทน
เข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะคะ
พร้อมกล่าวถึงมิจฉาชีพที่อาศัยช่องทางเนี่ย
กินอย่างไม่สุจริตว่าเป็นเรื่องที่มันไม่สมควรเลยนะ
ห้ามทำเด็ดขาดเพราะว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อน
เขาลำบากมากและก็กำลังเผชิญกับวิกฤตอยู่
จากนั้นนะคะพี่บินและทีมงานก็เดินทางออกจากสนามบิน
กำลังไปที่ศูนย์อบพยพบ้านบุหวาย
ในอำเภอวารินชำราบต่อไป
ยังไม่หมดเท่านี้นะคะทางด้านพี่เจเจตริน
ก็มีการโพสต์ข้อความว่าก่อนหน้านี้
ได้เดินทางไปแจกถุงยังชีพพันกว่าถุง
จังหวัดยะโสธรในหลายอำเภอไปแล้ว
สถานีต่อไปจะเดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานี
ตอนนี้กำลังรวบรวมจิตอาสา
เพื่อที่จะเป็นสะพานบุญในการกระจายแจกของให้กับชาวบ้าน
พร้อมทั้งเปิดช่องทางรับบริจาคด้วยนะคะ

ใครอยากจะร่วมบริจาคก็สมทบทุนกันไปได้
จริงก็มีคนในวงการบันเทิงอีกหลายต่อหลายคน

ก็แน่นอนเลยว่าเขาไปกันเป็นครอบครัวนะคะ

นำใช่ก็คือนำพวกถุงยางชีพต่างไปช่วยเหลือ
พ่อแม่พี่น้องที่ประสบอุทธกภัยคราวนี้
ซึ่งเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมติดตามการเปิดใจ
จากพี่บินบรรลือฤทธิ์ได้ในรายการไทยรัฐนิวโชว์นะคะ
เพราะว่าพี่บินจะมาเปิดใจถึงการเข้าช่วยน้ำท่วมชาวอุบลราชธานีนะคะ
จริงแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีกำลังที่พอจะหยิบยื่น

เราก็แนะนำว่าอยากจะให้หยิบยื่นทานน้ำใจนี้

ถูกต้องแล้วค่ะถ้าคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะบริจาคผ่านทางไหน
เข้าไปดูที่โซเชียลมีเดียของพี่บินบรรลือฤทธิ์ได้นะคะ